ข่าวมาเลย น่า จะมีคน แนะนำหรือไม่ ก็อยู่ ไทยนาน แล้ว อ่าฮะ ครับจ้างตำรวจ ห้าสิบ คนมาไล่ล่าที่ ราคา
เพราะว่าหลังจากปฏิบัติการเนี่ยครับอ๋อตามมาตามหาพวกผมในห้างสรรพสินค้าล้างแห่งนี้

มีคนแนะนำแหละ ไม่ก็อยู่ไทยมานานรู้ธรรมเนียม ครับ
ปฏิบัติการไล่จับพวกเขาในห้างสรรพสินค้าร้าง พื้นที่ตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วมียอดวิวตั้งหนึ่งล้านห้าแสนวิวนะหลังจากเผยแพร่ไปได้แค่สองวันใช่ไหม
แต่ที่ตามมาคือโอ้โห เหมาะสมไหมเนี่ยจ้างตำรวจในเครื่องแบบมาทำคอนเทนต์
เรื่องราวถึงท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับสั่งการให้ตำรวจภูธรภาคเจ็ด

พาทีมงานนะครับที่ร่วมถ่ายทำเข้าพบ
พลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธร
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด

นี่เนสต้องมีกระเช้านะ

แล้วเดี๋ยวต้องไปยืนตรงแก๊กดอปแก๊กดอปเสร็จปั๊บพอ

ยังเอาอุปกรณ์การแสดงในวันดังกล่าว
คุณตำรวจดูคุณตำรวจดูนะ

ส่วนรถยนต์ที่เข้าฉากอะเดี๋ยวคุณผู้

รถตำรวจ คันหน้าแสดงว่าต้องมาเอาไป
เกอร์มาไปติดติ๊กเกอร์มา

ที่เอากระเช้ามาต้องการให้เกียรติตำรวจ

ไม่ดีผมพูดไม่เหมือนลองฟังเขาดีกว่า
แล้วทุกครั้งที่ไทยเรามีเจตนา
เพื่อสนับสนุนองค์การต่างๆตลอดเลยครับ

มีโอกาสร่วมงานในอนาคตอีกเพื่อช่วยนะครับ
ส่วน เรื่องคลิปนี้หรือคลิปอื่นในอดีตที่เคยทำ
ถ้าทำให้ใครไม่พอใจและเราทำอะไรไม่สมควรเรา

รู้ธรรมเนียมปฏิบัติพี่เบิร์ต โอเคโอเคให้อภัย
ให้อภัยแต่ว่า เรื่องคดีต้องว่ากันไปนะ ค่ะ
พลตำรวจตรีอุทัยระบุว่าตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อได้จริงเบื้องต้นนะครับ
พบว่าผู้ที่มาแสดงทั้งหมดสามสิบเป็นตำรวจจริงสิบสองนาย
แล้วก็พลเรือนสิบแปดคนส่วนใหญ่เป็นนักแสดงตัวประกอบนะ
ส่วนตำรวจจริงที่มาแสดงเออมาจากหน่วยไหนมาจากหน่วยไหน
มาจากกองบินตำรวจครับแล้วก็มีตำรวจต่อชด.
ตำรวจตะเวนชายแดนซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องมีโทษทางวินัยไป
ส่วนนักแสดงประกอบรอดเหรอเปล่า
โดนสิแต่งกายคล้ายตำรวจครับข้อหานี้ครับ ครับ